อันนี้ไปดูเหตุที่จังหวัดเชียงรายกันก่อนค่ะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ
รถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์ชนกับรถตู้กู้ชีพกู้ภัยสยามรวมใจแม่สาย
ชนกันกลางสี่แยกเลยนะคะที่เขตเทศบาลตะบนแม่สาย
งานนี้ก็มีผู้บาดเจ็บไปแปดรายแล้วก็ในจำนวนนี้อาการสาหัสถึงสามรายค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางตำรวจยังไม่ได้มีการตั้งข้อหากับคนขับรถฟอร์จูเนอร์
อยู่ระหว่างสอบปากคำผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดก่อนนะคะ
โอ้นี่เป็นจุดจังหวะเกิดอุบัติเหตุเลยนะคะคุณผู้ชม ใช่ค่ะ
ก็คือเหมือนรถเนี่ยคือจะเลี้ยวไปทางขวานะ ค่ะ

แต่ทีนี้ก็เลยไปชนกับอีกคันนึงเนี่ยนะคะ

นี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดของหน้าปั๊มบริเวณสี่แยก
ห้วยน้ำรินศูนย์วิจัยชาน้ำมันตำบลเวียงพางคำ

นี่เป็นภาพนาทีอุบัติเหตุช่วงประมาณเที่ยงคืนครึ่ง
ของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา รถฟอร์จูเนอร์เนี่ยไปชนกับรถตู้ของหน่วยกู้ภัยสยามรวมใจแม่สายนะคะ งานนี้เลยมีผู้บาดเจ็บ แปด ราย และในจำนวนนี้อาการ
สาหัสถึงสามรายเนี่ยค่ะ จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถตู้สีขาวกู้ภัยสยามรวมใจแม่สายทะเบียนผอพึ่งขอไข่หนึ่งหนึ่งสองสองเชียงราย
ถูกชนเข้าด้านข้างคนขับสภาพก็คือพังยับเหมือนกันนะคะ
ด้านหน้ารถมีคนขับคือนายวีรพลเครือผันอายุ สามสิบ ปีติดอยู่ภายใน
ลำตัวช่วงล่างคือไม่รู้สึกแล้วอะค่ะอาการสาหัส
ที่นั่งหน้าคู่กันมาซี่โครงหักกระดูกต้นคอร้าว
ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ
ส่วนภายในรถตู้มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยอีกสามคนก็บาดเจ็บหัวแตกขาหัก
ถูกส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลแม่สายนะคะ
ขณะที่รถคู่กรณีค่ะรถฟอร์จูเนอร์สีดำทะเบียน
กไก่วแหวนสองสองสามสี่เชียงรายก็จอดอยู่บนถนนกลางสี่แยก
ห่างออกไปหกเมตรสภาพหน้ารถก็พังยับเยินเหมือนกัน
แบบนี้นะคะคนขับชื่อนางสาวอังคณาสิริคำภู
อายุยี่สิบห้าปีเป็นชาวตำบลเวียงพังคำ
ผู้ชายที่นั่งเบาะคู่ข้างกันบาดเจ็บปากแตกเล็กน้อยค่ะก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ขณะที่รถกู้ภัยสยามรวมใจเปิดไซเลนนะคะ
วิ่งจากในเมืองมาเพื่อจะไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุ
บริเวณทางโค้งหน้าโรงเรียนบ้านป่าเหมือดพอถึงกลางสี่แยก
มีรถฟอร์จูเนอร์วิ่งจากทางอำเภอแม่จันเลี้ยวขวาไปทางอำเภอเชียงแสนอย่างเร็ว
ชนเข้ากับด้านข้างของคนขับรถตู้แล้วก็กระเด็นไปชนกับเสาไฟฟ้าค่ะ
นายรัฐธรรมนูญณอุทัยหนึ่งในเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่บาดเจ็บเล็กน้อยก็บอกว่า
ตัวเองในหัวแตกเย็บไปสิบสองเข็มออกมาจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ
หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจก็สอบปากคำทั้งหมดเนี่ยแล้วก็คู่กรณีแล้ว
แต่คู่กรณียังไม่มาเยี่ยมคนเจ็บหรือติดต่อมา
แต่อย่างใดนะคะ ไปติดตามฟังเสียงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ความที่หน้าโรงเรียนตามมา ไปเปิดไฟทั้งเปิดไฟทั้งเปิดเสียง รถทุกคันจอดหมดแต่รถคันนี้เขาออกมายังไงไม่รู้สภาพรถก็ เยอะครับยับหมดครับแล้วก็ พี่น้องก็เจ็บเจ็บสาหัสสามคนครับแต่ตอนนี้ปลอดภัยครับรู้สึกตัว
ความคืบหน้าทางคดีล่าสุดเนี่ยนะคะพันตำรวจโทคมสันเลขาวิจิตรทางฝ่ายสอบสวนสภ.แม่สายก็บอกว่าขอเวลาอีก สองถึงสาม วันจะรอให้ผู้บาดเจ็บทั้งหมดอาการดีขึ้นก่อนแล้วก็จะสอบสวนทั้งสองฝ่ายเพื่อดำเนินการตามพยานหลักฐานนะคะตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการตั้งข้อหาคนขับรถ Fortuner แต่อย่างใดค่ะ